กระสือ ไหนว่าอวสาร
อวสารแต่ ค่าตัวเพิ่ม อวสานไง

ค่าหัวกับไส้เพิ่ม

คือเขาเชื่อกันว่าที่เห็นที่เห็นกันเนี่ย
คนทำคือคนอาจจะแต่งตัว
แต่งตัวแล้วก็ทำเป็นกระสือให้คนกลัวแล้วจะไปขโมยเขาเนี่ย

ย่องลักไก่ชนเนี่ย

แต่ว่าล่าสุดผู้ใหญ่บ้านไปเจอหน้ากากผี
หน้ากากผีใกล้บ้านของนะครับนายวิเชียนคนที่เจอกระสือน่ะ

หลังจากวิเชียนดวงเกตท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
ตำบลชาวบ้านตำบลบ้านเบิกอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีครับ
บอกว่าเจอผีกระสือตีหนึ่งสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา

โอ้ยลุงเชียนแกเล่าแบบเล่าเป็นเรื่องเป็นราวไงพี่เบิร์ต

อยู่ห่างกันไม่ถึงห้าเมตรแบบนี้
ก็เล่าออกรถออกชาติขนาดนี้คนเชื่อเนี่ย

นี่แหละครับพี่ติก็ลงพื้นที่ไปนักข่าวของเราครับ
ไปเจอกับนางเพ็ญพิสุทธิ์เหล็กไหลอายุห้าสิบหกปี

ผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์นะครับอยู่หมู่เจ็ดตะบนโพตรุอำเภอเมืองครับ
ไปเจอนะครับหน้ากากตรงไหนครับผู้ใหญ่

มันเป็นหน้ากากผีหน้าแยกเขี้ยวผมสีเขียวนะครับตกอยู่นะครับ
ห่างจากบ้านไปประมาณสักสิบเมตรอะนี่นี่เป็นแบบนี้
ห่างจากบ้านนะครับคุณตาวิเชียนสองร้อยเมตรนะ
นี่แหละเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ
เธอเนี่ยวิ่งออกกำลังกายช่วงเช้ามืดแล้วเจอหน้ากากตกอยู่กลางถนนนะครับ
เห็นสภาพมันดีนี่สภาพมันดีก็เก็บกลับมาไว้ที่บ้าน
ต่อมามีชาวบ้านเล่าบอกว่าโอ้ยผู้ใหญ่ ตาวิเชียนก็เจอกระสือนะ
แล้วกระสือเนี่ยมันลอยมาแถวบ้านผู้ใหญ่นะ
กระทั่งสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมามาเจอหน้ากากนั่นแหละครับ

สอดคล้องกับใครอะชาวบ้านเขาก็บอกว่าผู้ใหญ่นะเนี่ยในตำบลบ้านเบิกเราเนี่ย
เครื่องสูบน้ำมันหายนะนะนะครับก็เลยโยงผูกโยงกันว่า
ไอ้หน้ากากที่เจอเนี่ยนะครับไอ้หน้ากากที่เจอแล้วทรัพย์สินชาวบ้านที่หายเนี่ย
มันสอดคล้องกันหรือเปล่าคือเป็นคนร้ายสวมหน้ากากให้ชาวบ้านกลัว
แล้วปรากฏว่าตาวิเชียนไปเห็นไปเจอเข้า
คราวนี้ก็เลยเล่าต่อกันหรือเปล่า
เราคิดว่าน้าเชียนน่าจะไม่ได้โกหก
เท่าที่เราเจอหน้ากากนะเราคิดว่าน้าเชียร์นะไม่ได้โกหกหรอก
แกคงเห็นแบบเหมือนคนไปขโมยของแกหรือเปล่า
แล้วใส่หน้ากากอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วทำให้แกตกใจ

แต่มันลอยได้สิ ขโมยมันจะลอยได้ ก็เนี่ยประเด็นเราไม่รู้
แต่นี่เราก็ไม่รู้ไงว่าอันนี้แล้วแต่จินตนาการแล้วเราก็เลยจบ
เพราะเราหนึ่งคือมันแล้วแต่ความเชื่อ

แต่เราก็ใช้เหตุใช้ผลอะไรประมาณนี้
คือท่านผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์เนี่ยท่านพยายามเชื่อมโยงและก็สรุปแบบวิทยาศาสตร์
นะคุณผู้ชมสำหรับหน้ากากผีนะครับ
มันมีเขี้ยวด้วยนะนะก็สอดคล้องกับคำบอกเล่าของคุณตาวิเชียนไง

แก่แล้วก็ผมสีดอกเหลาขาวเทาแยกเขี้ยวใส่

ล่าสุดนะครับจากผู้ใหญ่ไปถึงในอำเภอแล้ว
นายพิศนุประพาธานานันนะครับ
ท่านในอำเภอเมืองลบบุรีเรียกครับผู้ใหญ่พิสุทธิ์เพ็ญพิสุทธิ์ เรียกผู้ใหญ่เพ็ญพิสุทธิ์
หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบตอนกลางคืน
ไปเจอชาวบ้านออกมาส่องจับกบจับเขียดแล้วสวมไอ้เนี่ย
อันนี้คือหมายถึงคนขโมยที่ใส่หน้ากากมาขโมยใช่ไหม
คัน อันนี้คือหมายถึงคนขโมยที่ใส่หน้ากากมาขโมยใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่จับกระสือ อันนี้จับขโมย ไม่ใช่นะ จับคน
พระอะไรไม่ได้บอกแต่บอกพระเครื่ององค์สำคัญ
ที่พี่เบิร์ตบอกว่าเรื่องเนี่ยคือในอำเภอเรียกผู้ใหญ่มามาคุยใช่ไหม
แล้วเมื่อวานนี้นายอำเภอทำหนังสือชี้แจงถึงผู้ว่าจังหวัดลบบุรีเลย
ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแล้วก็ให้ทรโขงประกาศกระจายเสียงตามสายชาวบ้านจะได้ไม่กลัว
ว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีหรอกกระสือเป็นหน้ากาก

น่าจะถึงคุณอนุทินดูทรงแล้ว
แต่ทีนี้ตัดภาพมาที่ตาเชียนบ้าง ไม่ได้มั่ว
ตะเชียนไม่ได้มั่ว นี่ยังมั่นใจอยู่
ตาเห็นจริงตาเห็นกับตาเลย
อันนี้คือสิ่งที่ตะเชียนบอกกับนักข่าวของเราค่ะ

ที่บอกว่าเป็นคนออกมาเล่าเรื่องว่าเจอกระสือเป็นแม่เท่าใช่ไหม
ผมขาวใช่ไหมคือมันสวนกับที่ทางฝ่ายปกครองออกมาทำหนังสือชี้แจงเลยแหละ
แล้วทีนี้ตาเชียนบอกด้วยบอกว่าตอนนั้นน่ะ ตาเชียนกำลังไปวิทย์น้ำ
แล้วเจอตอนตีหนึ่งครึ่งมันลอยอยู่สูงเหนือหัว
พอกระสือนั่นน่ะมันเห็นตะเคียนปั๊บนะมันแยกเขี้ยวยิงฟันใส่แล้วก็ลอยหายไปเลย
หน้ามันย่นเป็นคนแก่ไม่ใช่หน้ากากแบบนี้หรอก
เขาก็บอกแล้วว่าไม่ใช่หน้ากากนี่ไม่ใช่เลย
หน้ากากนี่มันเป็นหน้ากากปลอมอะอย่างนี้ไม่มีไม่ไม่ใช่
อย่างนี้แบบมันเป็นคนธรรมดา แบบเป็นคนธรรมดาไงแต่จะแยกแบบนี้
แค่อย่างนี้มันจะลอยขึ้นไม่ได้ละคนแต่อยู่ตรงนี้มันก็ต้องอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ก่อนเราไม่เห็นแสงนะตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ก่อน
หมามันเห่า หมามันเห่ากระโจกกระโจกนี่เราก็เดินออกมาจากเราหมูนะ
ออกมาจากลาวหมูปั๊บเราก็เดินมานี่จะไปที่เครื่องกันอะ
ก็จะไปดูแล้วก็ทีแรกก็แงะไปทางนี้แล้วพอแงะมางี้มันก็ แยกเขี้ยว
อะไรตีซะแล้ว
ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องตะเคียนต่อใครช่างให้ใส่หน้ากาก
แล้วก็ไปยืนอยู่หลังตะเคียนตอนให้สัมภาษณ์นะ

มายืนอยู่ข้างหลังลุงอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ
ยังไงผมซื้อต่อนะเดี๋ยวฮาโลวีนผมจะใส่อ่านข่าว
นี่ฟังเรื่องนี้ก่อนค่ะเพราะว่าตาเชียนพูดด้วยนะว่าที่อำเภอออกมาพูดแบบนี้
ทำให้ตะเชียนเหมือนกับเป็นคนหลอกลวงเสียใจนะเนี่ย
ถ้าเกิดว่าตะเชียนเจอกระสืออีกเมื่อไหร่นะ
คราวนี้จะจับมาพิสูจน์ให้ได้เลย
บอกแล้วว่าที่พูดพูดเรื่องจริงไม่ได้พูดมั่วไม่ได้โกหก
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้จำได้ไหมอะที่เอ่อ
คือเราก็ไปถามเราก็ไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านที่เป็นหนึ่งในทีมเข้าไปลากกระสือที่ท่าวุ้งที่ลบบุรีนั่นแหละ
คุณธินกรคุณเบียร์โนรีวันเนี่ยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่สระบุรีนะคนนี้นี่แหละ

ผมเชื่อแบบ
เชื่อว่ามีเจ็ดสิบไม่เชื่อสามสิบ

ผมกับทีมงานจะออกไปล่าไปจับกระสือ
เพราะว่าเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของรีสอร์ทไหนอะ
รีสอร์ทปังอยู่ที่แก่งคอยสระบุรี

เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาท
ถ้าเกิดถ่ายรูปได้ชัดแล้วก็มาเอาเงินหมื่นไปเลย

นี่คือเจ้าของรีสอร์ทนะครับที่สระบุรี
ที่พร้อมจะจ่ายเงินหนึ่งล้านบาท
ถ้าเราจับเจ้ากระสือตัวเนี้ยมาได้เอาแล้ว
หรือไม่จับไม่ได้แค่ถ่ายรูปมานะครับ
เห็นแบบ ไม่เบลอมากนะครับ
เขาให้ค่าน้ำมันเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาท
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าลุยให้เต็มที่ครับ
รับไม่อั้นจับได้กี่ตัวก็ได้นะครับนะ
ถ้าผมจับได้สองตัว ผมก็ได้สองล้าน รู้เรื่อง เอาละดอม สู้กับ พี่เขาหน่อยไหมล่ะพี่เขาสองตัวสองล้านดอมจะเอาสามตัวสามล้านไหมไม่ใช่สามตัวสิสามหัวพร้อมไส้ นี่แหละค่ะ เมื่อวานพี่เบิร์ดยังเล่าแสนหนึ่งอยู่เลยวันนี้อัพ ค่าหัวแล้วนะ ใช่ แล้วเมื่อคืนค่ะคุณเบียร์กับทีมงานก็โพสต์คลิปนี้ เออ เออ เออเออ แถมไส้มาด้วย เออ เออ ค่าตัวขึ้นไวมาก เออ
ไปล่ากระสือแล้วมีดาบลงยันอัคระของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยนะคะที่นครสวรรค์ติดตัวไปด้วย แล้วก็มีกลุ่มล่ากระสืออีกหลายทีมเลย

นี่แหละไปล่ากระสือที่อำเภอท่าวุ้งที่ลบบุรีนะคะ ครับ
ย้ำอีกทีใช้วิจารณญาณเยอะนะคุณผู้ชมเรื่อง นี้ฮะ ค่ะ